คุณผู้ชมคะมาดูกรณี

โจรอุ้มหมานะคะที่โอ้โหก่อเหตุลักษัพมา

ชื่อว่านายอภิชาติและนางทิยาตาบุญเรืองนะคะ
ลักทรัพย์มาสิบห้าปีคือเหมือนกับทำเป็นอาชีพ
ตัวเองมีฐานะร่ำรวย
พฤติกรรมก็คือก่อนหน้านี้อุ้มลูก
อุ้มลูกเล็กไปแล้วก็ไปก่อเหตุลักษัพ

อุ้มหมาแทนเป็นหมาชิสุ

ไปสร้างความวุ่นวายให้เจ้าของร้านเขางง

ก็คู่นี้เขาบอกว่าเขาทำเฉลี่ยเดือนละสิบครั้ง
ใช่แล้วผู้เสียหายเยอะมาก
มูลค่าความเสียหายเป็นสิบล้านบาท

ทั้งบ้านทั้งรถยนต์อะไรคืออยู่กันแบบสุขสบายมาก

ใครที่โดนโจรอุ้มหมา

แล้วตอนไปทำแผนเนี่ยคนก็อยากไปเห็นหน้าไง

ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนำตัวทั้งสองคนนี้นะคะ
นายอภิชาติและนางทิยาตาบุญเรือง
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ของกลางก็คือรถเก๋งสีดำที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทำแผนที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตร

เขาโกรธมากเพราะ
เขาบอกว่าเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะคะ

แล้วถูกโจรสองสามีพระยาโจรอุ้มหมาเนี่ย

สินเธอเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยสำคัญมากตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยอะ
เอาของเขาไปเนี่ยเขาร้องไห้แล้วก็เนี่ยเหมือนจะเข้าไปทำร้ายนายอภิชาติด้วยนะคะ
คนก็ตะโกนด่าด้วยความโกรธนะคะ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนำตัวไปทำแผนนะคะก็แป๊บเดียวก็ต้องนำตัวกลับขึ้นรถนะคะ
ก็มีญาติยาดของผู้เสียหายเขาก็สังเกตการณ์อยู่ด้านนอกก็พยายามจะเข้าไปทำร้ายเหมือนกัน
ทั้งในร้านทั้งนอกร้านก็รอจะรุมประชาธรรมอยู่อะค่ะ
ตำรวจต้องเข้ามาช่วยนะไม่งั้นโดนแน่ คนมาดูก็ตะโกนด่ากันอะ
คือจับผู้ต้องหาได้เนี่ยใช่ว่าเขาจะได้ทรัพย์สินคืนเลยไง
กว่าที่จะไปยึดไปเอาตามหาทรัพย์สินมา

ไม่ใช่ว่าจับได้แล้วฉันได้ของฉันคืนหมดแล้ว
ใช่แล้วกว่าจะตามตัวคนร้ายได้เนี่ยก่อเหตุมาถึงสิบห้าปี
ก็เลยอยากเห็นไงว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเนี่ย
แต่ว่าตอนทำแผนคือคู่สามีพระยาโจรอุ้มหมา
เขาขอใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วยการปิดบังใบหน้า
เขาใส่หมวกกันน็อกเขาใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยค่ะ เนี่ย ครับ
คนที่ไปรอดูก็บอกว่าทำไมทำไมไม่เปิดหน้าให้เห็นไปเลย

ใช่ค่ะเขาก็ขอใช้สิทธิ์ของเขาตำรวจก็ปฏิเสธไม่ได้
ก็ต้องให้สิทธิ์เขาในการปิดบังใบหน้าแต่หน้าจริงเราก็เห็นแล้วล่ะ

เขาก็ก่อเหตุนะคะลักทรัพย์สินก็คือทองคำประมาณน้ำหนักยี่สิบบาทนะคะ

เลี่ยมทองหนึ่งองค์รวมมูลค่าสี่แสนบาท
ของนางรถสุคลนะคะก่อเหตุเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นร้านขายอุปกรณ์การเกษตรจังหวัดปฐุมธานี

ขโมยของไปเยอะที่สุดใช่จากกรณีนี้แหละทำให้ตำรวจตามเรื่องไง
รู้ว่าก่อเหตุมาสิบห้าปีไง
จนตามตัวคนร้ายได้เนี่ย

ช่วงแรกเนี่ยตำรวจนำตัวนางทิยาตาลงจากรถมาทำแผนก่อนนะคะ ครับ
เจ้าตัวก็เข้าไปบอกว่าไปซื้อไม้กวาดดอกย่า

จากนั้นก็เดินออกจากร้านไป

แล้วก็ขับรถออกไปประมาณสองร้อยเมตร

ให้สามีก็คือนายอภิชาติย้อนกลับมาที่ร้าน
ทำเป็นสอบถามขอซื้อตาข่ายพลาสติก
แล้วก็ยืนสอดส่องดูทรัพย์สินมีค่าในร้าน

จังหวะนั้นแหละคนร้ายก็ฉวยโอกาส
หยิบกระเป๋าในลิ้นชักแล้วก็รีบออกไป
ตอนทำแผนเนี่ยนะคะนางรถสุคลผู้เสียหายเนี่ยเขาโมโหมากนะ
คือถึงขั้นจะเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหา
คือชุนละมุนมากอะค่ะทำแผนสิบนาทีเอง
เพราะไม่ไหวไงคนแถวนั้นหรือว่าตัวผู้เสียหายเอง
ของผู้เสียหายเขามารอดูเขามาตะโกนด่าสาบแช่ง
เกือบจะถูกรุมประชาธรรมนะคะ
สั่งเจ๊เขาตัดตะข่ายและช่วงเขา
ใจเย็นๆเห็นแล้ว เห็นแล้วครับ

เจ๊ไปกับตะข่ายแล้วเองเองเข้าไปเอาของยังไง

ล้วงเลย ล้วงเลย โอเคเดี๋ยวขอภาพนิดนึง

หยิบกระเป๋าให้หน่อย ครับ

หยิบเลยตอนนั้นเจ๊อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ

เจ๊ไม่เห็นเจ๊หันหลังครับ โอเคหยิบของแล้วไปโอเค อะแล้วแล้วแล้วยังไง ไปรถเลย แล้วผมก็เดินไปรถ ครับ

ให้เมียลงมาดูลาดเหลาก่อนอืม

นี่ฮะเจ้าของร้านครับนางรสสุคนครับ
ร้องไห้เลยนะฮะเปิดเผยทั้งน้ำตา
บอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ร้านคนเดียวเพราะว่าน้องสาวออกไปซื้อของ
จากนั้นนางทิยาตานะฮะมาซื้อไม้กวาดหนึ่งด้ามราคาหกสิบบาท
แล้วก็ออกจากร้านขึ้นรถเก่งป้ายแดงขับออกไป
จากนั้นอีกสิบนาทีนายอภิชาติเดินเข้ามาในร้าน
พร้อมกับสั่งซื้อตะข่ายพลาสติกสามผืน ผืนละหกเมตร
เธอก็ไปเอาตะข่ายพลาสติกมาตัดที่ข้างโต๊ะนะฮะ
เพราะว่าต้องตัดมันต้องเอาให้พอดีกับที่เขาต้องการนะครับ
แล้วก็ได้นำกระเป๋าที่มีทรัพย์สินเป็นทองคำน้ำหนักกว่ายี่สิบบาท
เงินสดสามหมื่นบาทพระเลี่ยมทองด้วยซึ่งเก็บไว้ในลิ้นชักก็เก็บไว้ตรงนั้น
ไม่ทันสังเกตว่าตอนตัดตะข่ายเนี่ยไอ้ตะข่ายพลาสติกที่เขาสั่งเนี่ย
นายอภิชาติทำอะไร จนนายอภิชาติอาศัยช่วงที่เธอไม่ทันระวังตัว
เอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าในลิ้นชักที่ใส่เก็บเอาไว้ แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก่อนนะ
เดี๋ยวมาเอาตะข่ายเธอก็ไม่ได้หันไปมองเพราะว่ากำลังตัดตะข่ายอยู่
ก็บอกกลับไปเพียงแค่ว่าโอเค ก็เตรียมของให้ลูกค้าในคราบโจรจนเสร็จเธอบอกนะ
ก็มานั่งเขียนบินที่โต๊ะเดี๋ยวมาจะได้เขียนบินเก็บเงินแล้วให้ของเข้าไป
ไม่มาฮะคือหายไปเลยยังไงก็ไม่มาก็เริ่มสงสัยเปิดลิ้นชักดูปรากฏว่ากระเป๋าหายไปแล้ว
ตกใจมากรีบวิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ที่นายอภิชาติบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อของก่อนเนี่ย
ก็ไม่เจอ จนน้องสาวกลับมาให้น้องสาวขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาก็ไม่เจอ
รู้แล้วว่าโดนแน่ วันนั้นเนี่ยเหลือเงินติดตัวอยู่แค่ไม่กี่บาท
จนกระทั่งตำรวจตามจับผู้ต้องหาได้ได้ข่าวรู้สึกดีใจมาก
ระหว่างนำตัวมาทำแผนในวันนี้วินาทีที่เห็นหน้าคนร้าย
พยายามจะสะกดกลั้นอารมณ์แล้วแต่ทนไม่ไหวจริง
เพราะทรัพย์สินที่ผู้ต้องหาไปเป็นทรัพย์สินที่เก็บมาทั้งชีวิต
ยังหวังว่าจะได้ทรัพย์สินคืนแต่ขณะนี้ได้มาแค่พระเลี่ยมทอง
ยังเหลือทองคำน้ำหนักยี่สิบบาทกับเงินสดสามหมื่นบาทที่ยังไม่ได้คืน
หนูทำมาหนูไม่เคยเอาของใครมา

หมวยรู้เลยว่าตอนเอาหมวยไปชีวิตหมวยไม่เหลืออะไรเลย
เอาทรัพย์สินทุกอย่างของเราไปเพื่อไปเสวยสุขแต่หนูว่าหนูทุกข์หนูเก็บทั้งชีวิตหนูไม่ได้มีอะไรเลย
หนูไม่เหลืออะไรเลยเอาหนูไปหมดเลยอยากเตือนคนนี้ ช่วยกันดูดีๆค่ะเขามาเนี่ยค่ะพูดดีมากๆเลย
ดูไม่ออกเลยใช่ไหมดูไม่ออกเลยไม่คิดด้วยว่าเขาจะมาเอาของเราไม่เคยคิดเลย
เห็นใจผู้เสียหายนะคะเขาหามาทั้งชีวิตอะครับ
โจรอุ้มหมาสองสามีพระยาก็ใช้ชีวิตแบบโอ้โหขับรถป้ายแดงอะ ไปก่อเหตุก็ขับป้ายแดงอะ ใช่ ครับ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องให้ญาติของผู้ต้องหาเป็นผู้ดูแล
ก็ในการก่อเหตุก็คือพื้นที่สพปทุมธานีนะคะ
เขาก็บอกว่าคือคนก็ถามไงว่านี่นี่น้องหมาตัวนี้ อ่า
เนี่ยค่ะลูกลูกที่เขาอุ้มไปก่อเหตุด้วยเนี่ย
จะโดนด้วยไหม ตำรวจบอกไม่โดน เออ
มันก็ไม่รู้เรื่องหรอก เขาไม่รู้เรื่องเขาเด็กมาก
ส่วนหมาเนี่ยมันไปเอาเรื่องเอาราวหมาไม่ได้
หมาไม่รู้เรื่อง ก็ต้องหาคนเลี้ยงต่อ พาไปไหนมันก็ไป
แต่ว่าร้านของคุณรสสุคนเนี่ยผู้ต้องหาเขาไม่ได้เอาไปใช่ไหม
นั้นเขาไปแค่ทีละคนทีละคนเข้าไป
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีในเอกจันทมูลค่ะ
มีผู้ชายคนนึงที่พยายามจะเข้าไปทำร้าย
นายอภิชาตินะคะตัวสามีที่ก่อเหตุนะคะโจรอุ้มหมาเนี่ยครับ

เพราะเขานับถือคุณรสสุคลผู้เสียหาย
ญาติผู้ใหญ่เป็นสิบปีแล้ว
เป็นเพื่อนแม่เห็นกันมาตั้งแต่เขาเล็ก
พอรู้ว่าถูกคนร้ายขโมยของไปเนี่ย

ก็ภาวนามาตลอดว่าอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ตำรวจก็จับได้นะคะก็บอกกับนางรสสุคนว่า
ถ้าตำรวจนำคนร้ายมาทำแผนให้บอกอยากมาดูด้วยอยากมาเห็นหน้า
แต่เขาบอกว่าผิดหวังเพราะไม่เห็นหน้าเต็มไง
เพราะคนร้ายขอใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาใส่หมวกกันน็อกใส่หน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้าจนไม่เห็นหน้าจริงจริง คือนายเอกคนนี้เขาบอกว่า
อยากถามตำรวจไม่เข้าใจตำรวจเหมือนกันทำไมจะเห็นหน้าคนร้ายไม่ได้เหรอ
จะได้ระวังตัวไงถ้าเจอคนร้ายหน้าตาแบบนี้อีก
ถ้าเกิดเขาหลุดคดีมาออกมาจากคุกแล้วเนี่ยจะได้จำได้อ๋อสองคนนี้ไง
อุ้มหมาถ้าไม่เห็นหน้ามันจำไม่ได้นะเนี่ยค่ะ
มันแค้นนะครับ ก็คือว่าเขา ทำมาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็ประจวบกับว่าโดนกับคนที่ผมรู้จักแล้วสนิทมาก
แม่ผมสนิทมากเป็นเหมือนญาติกันเลยด้วยซ้ำครับ
มันก็คือแค้นครับก็คืออยากจะไอ้นี่นิดหน่อย
แต่ก็โดนห้ามไว้ครับผมก็พูดคุยครับ
ก็คือว่าก็ยังไงคือแบบถ้ามาทำแผนก็บอกผมหน่อย
ผมจะได้มาดูผมอยากเห็นหน้าตัวเป็น
แต่ก็โดนปิดบังใบหน้าผมก็ไม่รู้ว่าจะปิดบังใบหน้าไว้เพื่ออะไร
เพราะว่าการที่ปิดบังใบหน้าเนี่ย
ถ้าเขาออกมาจากคุกหรือว่าอะไร
คนที่ไม่เคยเห็นหน้าตัวจริงจะจำไม่ได้เลยว่าคือคนคนนี้

เมื่อคืนผมดูข่าวนะครับ ก็เห็นเขาว่าติดสูงสุดก็แค่ยี่สิบ
ปีผมว่ามันน้อยไปสำหรับสิบห้าปีที่เขาทำมา
คือผมว่ามันค่อนข้างเยี่ยน้อยไป
เพราะว่าผู้เสียหายมันห้าสิบกว่าคน
และยังมีน่าจะมีเพิ่มเติมอีกครับ
นี่ค่ะผู้เสียหายห้าสิบสองรายนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดไม่เห็นหน้าตอนทำแผนเนี่ยมันจำไม่ได้นะ
บางทีหน้าในรูปกับหน้าจริงคนจริงมันต่างกันไง

ไม่รู้จะกี่เดือนกี่ปีหน้าเปลี่ยนออกมาอีก
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ตามหมายจับนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูพฤติกรรมของโจรแสบสองผัวเมียคู่นี้หน่อยนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าคำถามคือ สิบห้า

รอดแบบไหนใช้วิธียังไงนะ

ข้าวของเงินทองเนี่ยนะสิบล้านได้

ตำรวจบอกว่าร่วมยี่สิบล้าน

เฮ้ย ไอ้ที่เราอยู่อย่างสุขสบายเนี่ย อืม
เรียนหนังส่งหนังสือมีบ้านอยู่มีรถนั่งเนี่ย
มีข้าวกินเฮ้ยพ่อกับแม่เป็นโจรเหรอ

หลังจากที่ตำรวจสามารถจับตัวสองสามีภรรยาคู่นี้ได้นะครับ
นายอภิชาติบุญเรืองอายุสี่สิบสองปี
นางทิยาตาบุญเรืองอายุสามสิบแปดปี
ที่ผู้ต้องหาที่ถูกตั้งฉายาว่าโจรอุ้มหมาเนี่ยนะ

ระเวนก่อเหตุอุ้มหมาไปลักทรัพย์
ตามร้านค้าทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนานกว่า สิบห้า ปี
มีฐานะร่ำรวยที่สุดแล้ว
จนมุมถูกจับได้หลังจากหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
ในซอยผนโยธินห้าสิบสองนะฮะ
ของกลางคือรถยนต์สี่คัน
กระเป๋าแบรนด์เนมโทรศัพท์มือถือพระเครื่อง
ทรัพย์สินอื่นอีกเยอะแยะไปหมด
ร่วมกว่าสิบล้านเกือบยี่สิบล้านนะครับ
สองคนนี้ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยนะครับ

มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายบนความทุกข์ของผู้เสียหาย
มากกว่าห้าสิบกว่ารายนะครับ
ทั้งคู่สารภาพแล้วก็บอกถึงวิธีก่อเหตุที่แยบยนต์

คือห้าสิบสองรายเนี่ยเฉพาะที่มีหมายจับมีคดีนะค่ะ
ปีกว่าเนี่ยมีที่ไม่แจ้งความอีกเยอะแยะไปหมด
โจรอุ้มหมาคำเรียกของผู้เสียหาย
ที่เรียกโจรคู่นี้ก็คือพฤติกรรมของสองคนร้ายนะครับ
ซึ่งพวกเขายอมรับว่าขณะก่อเหตุนั้น
จะแต่งตัวภูมิฐานแล้วก็อุ้มหมาพันธิสุ
ไปปล่อยในร้านค้าที่เป็นเป้าหมาย

แล้วก็จะสั่งซื้อของทีละมาก
หรือว่าสั่งซื้อของที่แบบให้ดูวุ่นวาย
อย่างร้านของคุณรสสุคนเนี่ย
ตะข่ายพลาสติกสามผืนเอาผืนละหกเมตร

พอเจ้าทุกข์เผลอก็อาศัยจังหวะ
หยิบฉวยทรัพย์สินของเขาไป
เมื่อหลายปีก่อนทั้งคู่ใช้วิธีการอุ้มลูกก่อนนะครับ

เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าของร้าน

แล้วก็ลองคำนวณดูตามอายุนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้หญิงอายุยี่สิบสามเท่านั้นเอง

ผู้ชายอายุสี่สิบสองผู้หญิงอายุสามสิบ

คนโตเป็นลูกติดของฝ่ายหนึ่งมาตอนนี้

สิบเก้า อีกสองคนเป็นลูกของทั้งคู่

อายุคงช่วงสัก๑๐กว่านะ
ตำรวจให้ข้อมูลว่าผู้ต้องหา

อาจจะก่อนเกิดด้วย
เกิดมาเลย โอ้โหแล้วก็อุ้มไปตั้งแต่ลูกยังเล็กอะ ใช่อย่างนั้นเลย
วันเวลาผ่านไปเมื่อลูกโตขึ้นก็เปลี่ยนมาใช้สุนัขพันธิสุแทน
เพราะว่ามันตัวเล็กอุ้มง่ายอุ้มสะดวกแล้วก็ปล่อยแล้วมันก็วิ่งไปทั่ว
เป็นหมาตัวเล็กพาไปไหนง่ายใช้วิธีการแบบเดียวกันเนี่ยกับอุ้มลูกเลยนะฮะ
ไปถึงก็ปล่อยสุนัขให้วิ่งอยู่ในร้านเลยเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านหรือว่าคนที่ดูแลร้านเขาเผลอ
ก็ขโมยทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไป
เดือนก่อเหตุเฉลี่ยสิบครั้งมีผู้เสียหายเยอะแยะไปหมด
ณขณะนี้เอาเป็นว่าที่เป็นคดีแล้วก็แจ้งความกันประมาณครึ่งร้อย
หรือว่าห้าสิบสองรายนะครับทรัพย์สินที่ได้ก็จะนำไปขาย
ว่าเอาไปจำนำเงินที่ได้มาก็เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ก่อเหตุในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคหนึ่งภาคสองภาคเจ็ด
แล้วก็พื้นที่นครบานคือในกรุงเทพด้วย
อืม คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอนะคะว่า
แล้วสองสามีพระยาโจรอุ้มหมาคู่นี้สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย

ทำไมตำรวจจับไม่ได้เลยเหรอเนี่ยค่ะ
ประเด็นนี้นะคะเพราะว่าผู้ต้องหาสองสามีพระยาคู่นี้เขาทำแบบนี้
เวลาเขาขโมยของมาใช่ไหมคะเขาก็จะมีใบขับขี่มีบัตรประจำตัวประชาชนของคนที่เขาขโมยมา
เขาก็เลือกคนที่หน้าคล้ายเนี่ยเลือกรูปของคนที่หน้าคล้ายเขา
แล้วเวลาตำรวจเรียกตรวจสอบขอดูใบขับขี่หน่อยขอดูบัตรประชาชนหน่อย
เขาก็เอาบัตรของคนอื่นที่หน้าคล้ายเขายื่นให้ตำรวจมันก็คนละชื่อกันไง
นึกออกมั้ยมันคนละชื่อกัน ตำรวจก็ปล่อยไป
ก็ปล่อยไปทุกครั้งเนี่ยค่ะเนี่ยแล้วเขาก็ย้ายที่อยู่บ่อยด้วยนะคะย้ายที่อยู่บ่อยมาก
สินต่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องเช่า
เขาใช้ชื่อคนอื่นหมดเลยไม่เคยใช้ชื่อตัวเองเลยค่ะ
ใช่ค่ะหน้าไม่เหมือนเดิมค่ะบอกตรวจสอบยาก

ตอนนี้ตำรวจออกไหมจับผู้ต้องหาทั้งคู่สิบเจ็ดหมายนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์นะคะโดยใช้ยานผ่านะเพื่อความสะดวกในการกระทำความผิด
โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีสำหรับหนึ่งคดีนะคะต่างกรรมต่างวาระค่ะ
ก็บวกไปเรื่อยค่ะกี่คดีก็ว่ากันไปนะคะ
ต่อหนึ่งคดีเนี่ยจำคุกไม่เกินเจ็ดปีทั้งหมดสิบเจ็ดคดีสิบเจ็ดหมายอย่างน้อยก็คูณกันไป
ก็น่าจะคนละร้อยกว่าปีอะร้อยสิบเก้าปีเนี่ยแต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลด้วยนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบญาติด้วยญาติ
คนใกล้ชิดใครที่พาหลบหนีรู้เห็นเป็นใจในช่วงระยะเวลาสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
รู้ว่าเขาก่อเหตุให้ที่พักพาหลบหนีโดนด้วยนะคะโดนด้วย
เพราะตำรวจบอกว่าไอ้มูลค่าของของกลางที่มันเกินสิบล้านแบบนี้เนี่ย

ต้องไปดูว่าทรัพย์สินที่ได้มาคุณผ่องถ่ายไปที่ชื่อใครบ้างไหม
อ้างว่าใช้ชื่อของ เหยื่อที่ขโมยของมาแล้วก็มีบัตรของเขาติดมา
แล้วไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินเนี่ย
ความจริงแล้วเป็นชื่อญาติพี่น้องของตัวเองบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าใครรู้เห็นเป็นใจก็จะโดนไปด้วยนะคะ
แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงก็คือลูกลูกคนเล็กอะ
ที่เขาอุ้มไปก่อเหตุด้วยก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยลูกเล็กอย่างนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไม่ดำเนินคดีในส่วนของลูกนะคะ
คือลูกไม่น่าจะรู้เรื่องเพราะเด็กมาก
หมาก็อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมก็สงสารน้องหมาเหมือนกันนะ
ส่งข้อความมาน้องหมา ก็ต้องหาคนเลี้ยงอะแก๊งนี้

ผมใช้หลายตัวนะ ค่ะ
ใครเจอพฤติกรรมแสบแปลกกว่านี้ก็บอกกันได้นะฮะ
จะได้เป็นเรื่องเตือนภัยกันด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ